เปิดปากกับภาคภูมิ
สำหรับวันนี้เป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน
วันนี้พักเก้าไกลพักเพื่อไทย

มีจำนวนผู้แทนราษฎร
รวมกันทั้งสิ้น สามร้อยสิบสาม คน
เสียงของประชาชนทุกเสียงคือเสียงแห่งความหวัง
คือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง
รัฐบาลชุดใหม่จะทำหน้าที่อย่าง
ซื่อสัตย์ต่ออำนาจของประชาชน
และเราจะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
ตามเรื่องการเมืองไทยกันต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นวันเลือกตั้งมา
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาณขณะนี้ความชัดเจนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
อย่างที่ท่านได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับทางพักก้าวไกล
โดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักบอกเรื่องของพักที่มาเพิ่มเติมกัน
เป็นแปดพรรคการเมืองรวมสามร้อยสิบสามเสียงแล้ว แต่ พรรคก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาล
ว่าที่นะฮะณขณะนี้เนี่ยที่รวมกันแล้วเนี่ยสามร้อยสิบสามเสียง
ฝ่าฟันไปถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ที่ยังขาดเสียงอีก
เสียงจากฝั่งสวหรือว่าสสฝั่งของขั้วรัฐบาลเก่าก็ได้เนี่ยนะฮะ
จะไปถึงการโหวตเลือกนายกแล้วให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกคนที่สามสิบ
จัดตั้งรัฐบาลอย่างสมบูรณ์แบบได้หรือไม่วันนี้คุยกันต่อนะครับ
แปรต่างทางการเมืองไทยในขณะนี้
แขกรับเชิญสองท่านมาพูดคุยในรายการนะครับ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สสบัญชี รายชื่อ พรรคก้าวไกลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับนาวากาตรีสิทธาธิวารี

หนึ่งใน อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทย

สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปุ่นด้วยครับ ครับ
คุณวิโรจน์ก็ว่าที่สสนะฮะ บัญชีรายชื่อถึงแน่นอนครับ

ครับ ตอนนี้ไม่ถึงแน่นอน

หกนะใ ช่ไหมก็ ต้องแสดงความยินดีด้วยได้หกคนใช่ครับ
กับสนามเลือกตั้งของพรรคอย่างไทยสร้างไทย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
ก้าวไกลเป็นแกนนำสามร้อยสิบสามเสียง ครับ
ส่วนของก้าวไกลเนี่ยณขณะนี้ก็คือมองไปถึงการโหวตเลือกนายกแล้ว ความมั่นอกมั่นใจเป็นยังไงครับ ครับ

มั่นใจครับแต่เราก็จะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ อย่างอื่นด้วยนะครับแต่ที่บอกว่าเรา
มั่นใจเพราะว่าเรามั่นใจเพราะความหนึ่งคือความเหนียวแน่นนะครับของพรรค
ที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลถูกไหมครับ ครับ ตอนนี้ก็มีแปดพรรคแล้ว แล้วก็กลมเกลียวเหนียวแน่นนะครับ
มีจุดยืนร่วมกันนะครับก็จากการแถลงการอย่างเป็นทางการของทั้ง
แปดพรรคร่วมกันผมคิดว่าทุกคนคลายความไม่สบายใจได้เลยนะครับ
นี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยนะครับผมคิดว่า
สวนะครับก็หลายท่านนะครับก็เริ่มนะครับทยอยนะครับ
ประกาศจุดยืนที่ชัดเจนที่จะ ทำลงรักษาระบบรัฐสภานะครับ
ก็ผมว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก
เท่ากับว่าก่อนหน้านี้ขาดอีกหกสิบหกเสียง
ครับแต่ได้พักร่วมมาเพิ่มเติมเนี่ย
ตอนนี้ขาดหกสิบสามเสียงครับจากสวครับ
คุณสิทธาคิดว่า ไปถึงมายากไหมหกสิบสามเสียง
ผมว่าหกสิบสามเสียงในผู้มีสิทธิ์เนี่ยครับ ครับ
มีทั้งสวด้วยแล้วก็มีทั้งสสพรรคอื่นที่ยังไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล
นี่ต้องกลับมาดูว่าถ้าเป็นภาวะปกตินะ
เอาสภาสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวห้าร้อยคนเนี่ย
มาโหวตเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบเอ็ด

ประชาธิปไตยเดินได้แน่แต่ว่าพอมีสวเข้ามาเนี่ย
มันทำให้ค่ากลางเนี่ยมันสูงจาก สองร้อยห้าสิบเอ็ด
กลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบหกพอเป็นสองร้อยเจ็ดสิบหก
เป็นสามเจ็ดหก อ่าโทษเป็นสามเจ็ดหกเป็นสามร้อยเจ็ดสิบหก

ซึ่งเสียงเพิ่มเนี่ยก็มาจากทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคน
นี่ประเด็นก็คือแน่นอนล่ะเราต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูล
เรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าเราต้องยอมรับว่า
รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งก็รู้อยู่แล้วล่ะ

เขาได้ทำรัฐธรรมนูลให้ออกมาแล้วดูเหมือนเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อยู่ในบทปกติของรัฐธรรมนูญแต่มีบทเฉพาะการที่ระบุว่า
การบังคับใช้รัฐมนูลฉบับนี้เนี่ยในช่วง ห้า ปีแรก
ต้องให้สวมาเลือกนายกด้วยซึ่งตรงเนี้ยครับ
ต้องยอมรับว่ามันเป็นกลไกที่ผิดเพี้ยนของประชาธิปไตยอยู่แล้ว
พี่น้องประชาชนครึ่งประเทศเกินครึ่งประเทศ
ถ้ารวบรวมเสียงได้แล้วเขาเลือกเนี่ยมันคือเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชน
มันต้องจบไปแล้วแต่พอมีตรงนี้เข้ามาบวกเนี่ย
มันทำให้ตั้งไม่ได้ซึ่งตอนนี้ถามว่าจำนวน
วิโรธจำนวนของเราเนี่ยมันคือเสถียรภาพมากที่สุดแล้วนะ
แล้วก็ถ้ามากกว่านี้มันจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภาละ
ถ้าเราจำได้ว่าเราไปยึดเอาตัวเลขสามร้อยเจ็ดสิบหกคนเนี่ย
เมื่อปีสี่แปดพรรคไทยรักไทยได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
มันสูงขึ้นอีกหนึ่งเสียงแล้วตอนนั้นเราโดนข้อหาว่า
เป็นผลิตการรัฐสภาผลิตการเสียงข้างมาก
เขาบอกอย่างนั้นกันเลยตอนนั้นบอกอย่างนั้นด้วยแล้วก็ต้องยอมรับว่า
พอฝ่ายค้านเหลืออยู่ร้อยต้นเนี่ยมันจะตรวจสอบอะไรก็ไม่ได้
ตรวจสอบกันได้ไม่ลึกบางคนอาจจะโดนโดนรัฐมนตรีแบบเอ่อ
เอาไปเอาไปกล่อมบ้างเอาไปแจกกล้วยบ้างก็ไม่ตรวจสอบ
คือวันนี้อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกเนี่ย มันอ่อนแอไปหมด ครับ
บอกว่าสามหนึ่งสามของเนี่ยว่าที่รัฐบาลณขณะนี้
นี่คือเรือเหล็กเลยนะ เป็นเรือเหล็กเลย ใช่ครับ ใช่
แต่คำถามก็คือว่าแล้วจะไปถึงนายกยังไง
กับหกสิบสามเสียงที่เหลือ เนี่ยก็กลับมาว่า
เราจะยึดเอาตามรัฐธรรมนูลและให้ให้สวมา ประพฤติปฏิบัติตนแบบตอนนี้
ต่อไปซึ่งการที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ก็จะต้องเนิ่นช้าไปอีก ตอนนี้ชาวเน็ตเขาใช้คำว่าอะไรนะพี่ครับ
กลิ่นไอของความเจริญนะสิ่งที่เขาพูดอะแล้วก็สอดคล้องกันทั้งประเทศว่า
เขาเห็นรูปร่างแล้วว่าคอลโมจะเป็นยังไง
การทำงานน่าจะเป็นยังไงแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่า
เรามีแสงสว่างแล้วแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลามาติดอยู่อย่างเงี้ย
ก็เลยมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทั้งสวหรือพักการเมืองอื่นเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นระบบปกติท่านเลือกว่า
เออไม่เชิญผมเข้าร่วมรัฐบาลผมก็ไม่ไม่เลือก ครับ
ใครมาสนับสนุนคุณได้เสียงข้างมากคุณก็ชนะอยู่แล้ว
อันนั้นถูกต้องแต่ครั้งนี้เนี่ยมันชนะขึ้นไปจนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ
แล้วยังติดล็อกอยู่แบบนี้เนี่ยเราต้องมาถามกันอีกครั้งหนึ่งว่า
พี่น้องประชาชนเขาต้องการให้เกิดแบบนี้หรือหรือว่ามันเกิดขึ้นกับเฉพาะนักการเมือง
หรือนักเลือกตั้งของประเทศไทยที่พยายามจะกักกันแบบนี้
จนกระทั่งประชาธิปไตยไทยเดินหน้าต่อไม่ได้
คุณสิทธาก็เลยบอกว่าทั้งสวแล้วก็สสที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล

ควรจะโหวตให้ พรรคที่ได้รวมเสียงข้างมากกัน ใช่
คือคือเป็นความคิดผมนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของท่าน
แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
พี่วิโรธประชาชนเขาคิดแบบนี้เราต้องสะท้อนแล้วต้องฟังเสียงประชาชน

ก็มีแค่สองท่านไปหลายเวทีเขาคนอื่นเขาไม่มา

มาแค่สองท่านเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาปฏิบัติตามรัฐมนูล
ก็บอกใช่แต่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญท่านสามารถจะงดออกเสียงได้
สามารถจะโหวตคนอื่นก็ได้หรือสามารถจะโหวตฝ่ายที่ประชาชน
ลงความเห็นแล้วรวบรวมกันได้เกินหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ทั้งประเทศได้ท่านควรที่จะพิงไปที่ประชาชน
ไม่ใช่บอกว่าทนอีกหน่อยอีกปีกว่าสวก็ไปแล้ว

ทีนี้เหตุผลที่ไม่โหวตเนี่ยเป็นเหตุผลส่วนตัวหมดเลย
เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ชอบตรงนั้นตรงนี้ เขากังวลที่สุดคือหนึ่งหนึ่งสอง
คือ ถ้าจะ ผมนิดเดียวตรงที่กังวลเนี่ยครับ ครับ ใช่ไหม
ทุกคนก็มีความกังวลในหลายเรื่องพี่วิโรธก็กังวล
คุณภาคภูมิก็กังวลผมก็กังวลพี่น้องประชาชนก็กังวล
แต่เขาไปแสดงความกังวลผ่านการเลือกตั้งไปแล้ว ครับ
เขาหยอดความกังวลของเขาว่าเขาไม่อยากเลือกใครเขาอยากเลือกใคร
ใส่ไปในบัตรสวทุกท่านก็ทำสสทุกคนก็ทำประชาชนทุกคนที่ไปเลือกตั้งก็ทำ
สวก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
แต่พอตอนนี้เนี่ยสวจะมาบอกว่าฉันยังกังวลอันนั้นอยู่
ไอ้กังวลอันนั้นอะมันวัดกันไปแล้วแล้วสะท้อนออกมาเสียงประชาชนแล้วว่าเขาเห็นแบบนี้
ทีนี้ผมถึงบอกว่าถ้าท่านจะเอาผมผมแยกเป็นสาม layer อย่างนี้ขออนุญาตนิดนึงคือ
คือความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยอยู่อันแรกอันที่สองคือบอกว่าซื้อแบบตรงเลย
กับอีกอันหนึ่งที่สูงสุดก็คือเป็นเรื่องเรื่องของจิตสำนึกของสามัญสำนึก
แล้วล่ะที่จะคิดว่าเอ้ยเราจะทำให้ประชาธิปไตยเดินหน้าต่อ หรือเราจะเล่นแง่กับข้อกฎหมาย แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่ทำแต่ผมก็เชื่อว่ายังมีเวลานะพี่วิโรจน์นะเพราะหลังจาก ที่ที่เราไปพูดคุยไปปรับความปรับทัศนคติปรับmindset ให้เข้าใจกันเนี่ย ก็หลาย ๆ คนก็เริ่มจะบอกแล้วเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยเขาเขายินดีที่จะ อ่า ครับ ครับ
ให้กับเสียงข้างมากแต่กังวลข้อไหนมาว่ากันมาคุยกัน
คุณวิโรธทำไมก้าวไกลเนี่ยถึงเลือกที่จะไปคุยกับสวโดยที่ฝ่ายสสที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
คือตรงนั้นเหมือนกับก้าวไกล ไม่ไปชวนแม่อย่างภูมิใจไทยเนี่ย
บอกตั้งแต่แรกเลยว่า ชวนไหม อย่างภูมิใจไทย เมื่อวานเพิ่งออกแถลงการบอกว่ายังไงเขา ก็ ไม่โหวต ให้ ครับ ชวนนะครับ ชวนเลยครับชวนแต่เราแต่เราแต่อย่างนี้ เรา คือ อย่างนี้ครับคืออย่าง นี้ครับ คือ คือคือสสกับสวเนี่ย เราชวนสสเนี่ยเราไม่ได้ชวนในลักษณะรายพรรค
แต่เรากำลังชวนเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพวกเราเพราะการตัดสินใจจะยกมือหรือไม่ยกมือเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ถูกไหมครับ
แล้วผมเชื่ออย่างนี้เถอะผมทำงานในสภามา
ปุ่นก็เคยทำงานในสภา จังหวะที่จะต้องตัดสินใจเนี่ย ครับ
ว่าจะปกป้องเสียงของประชาชนเนี่ยไม่ให้ถูกครอบงำเนี่ย
โดยเสียงที่ไม่ได้มาจากประชาชนหรือไม่ได้ยึดโยงจากจากประชาชนเนี่ย
วันนั้นมันจะความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชน
มันจะร้อยลัดกันโดยทันทีโดยที่ไม่ได้คำนึงว่า
ใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นฝ่ายรัฐบาลเนาะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง คณะกรรมาธิการวิสามัญ
คณะที่เป็นการพิจารณาเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเราจะมองหน้ากันตลอดเวลาว่า
ยังไงประธานคณะกรรมธิการต้องเป็นสอสอ
แล้วก็จะผนึกกำลังกันเพื่อโหวตให้ สสเป็นประธาน
แล้วก็จะให้เกียรติสวเป็นรองประธาน
ซึ่งมันคือมันเป็นการเกียรติภูมิของสภาร่างกับสภาสูง
คือสภาสูงเป็นรองประธานก็เพื่อตรวจสอบกันกรองถูกไหมครับ
แต่ว่าคนที่ต้องพิจารณาเนี่ยที่ดีที่สุดเพื่อพี่น้องประชาชน
ก็ควรจะต้องมาจากสภาร่างหรือสภา ผู้แทนรัศดร
ผมว่าตรงนี้เราเลยเรียกร้องนะครับเพื่อนสอสอของพวกเรานะครับ
ให้ช่วยกันรักษาเกียรติภูมิของสภาผู้แทนรัศดร
และ ตระหนักถึงสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็น ที่ที่สะท้อนเสียงของประชาชน
อย่างถ้าภูมิใจไทยเขาออกแถลงการแล้วว่าเขาจะไม่โหวตให้กับพักอะไร
อย่างที่เขาบอกคือเขาคงไม่โหวตให้แน่กับพักทางฝั่งของก้าวไกลอย่างนี้
แต่คุณวิโรจน์กำลังบอกว่าสสในภูมิใจไทยก็ ให้เขาแหกมติพรรคไม่ต้องทำตามมติพรรค ก็มีสิทธิ์ มันเป็นเรื่องของการ
ส่วนตัวถูกไหมครับว่าก็ควรต้องรักษาระบบรัฐสภา
การโหวตครั้งนี้นะผมผมบอกคุณภาคภูมิอย่างนี้
ครับไม่ได้โหวตเพื่อเลือกคุณพิทาเป็นนายกนะ
หลายคนคือโหวตเพื่อรักษาระบบรัฐสภา
โหวตเพื่อรักษา ปกป้องเสียงข้างมากปกป้อง
จะใช้คำนี้ก็ได้ว่าเกียรติภูมิของสภาผู้แทนราษฎรถูกไหม
คือในเมื่อสามร้อยสิบสามเสียงคือถ้าเกิดในอดีตเนาะ
พี่ปุ่นสามร้อยสิบสามเสียงอะตอนเนี้ยพาดหัวข่าว
ไทยรัฐต้องเป็นไงรู้ไหม รอลุ้นรัฐบาลดีมทีมเชื่อผมป่ะ
ถูกไหมณวันนี้ แต่แต่วันนี้มันยังไม่สามารถไปอย่างนั้นได้ แต่วันนี้
ผมว่าประชาชนเขารอรัฐบาลดีมทีมคือเขาดูพักร่วมรัฐบาลที่มา
มาเกาะเกี่ยวร้อยรัดกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทย
เสรีรวมไทย ไทยสร้างไทยเป็นธรรมประชาชาตินะครับ
แล้วก็มีเพื่อไทยรวมพลังพลังสังคมใหม่นะครับ
แล้วก็ผมตกพรรคไหนไปไหมเสรีรวมไทยอย่างเงี้ยเขาเขา
เขาจินตนาการเนี่ยภายนอกเนี่ยเขาประชาชนเขาจินตนาการเลยนะ
ว่าตัวรัฐบาลดรีมทีมเนี่ยจะเป็นยังไงถูกไหม
เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาต่อ
เอออยากเห็นเหมือนกันรัฐบาลดรีม ทีมถูกไหม
รัฐบาลดรีมทีม ตอนนี้ผมว่าทุกคนรอรัฐบาลดรีมทีม
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงอย่างคุณวิโรจน์นี่ ควรจะไปดูกระทรวงไหนดี
หรือคุณสิทธาเออถ้ารัฐบาลดรีมทีมน่าจะดูตรงไหนดี
พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
คุยกันต่อนะฮะคุณวิโรธแล้วก็คุณสิทธา
ว่าที่พักร่วมรัฐบาลทั้งสองพักก้าวไกลแล้วก็ไทยสร้างไทย
เมื่อสักครู่คุณวิโรธบอกว่าอยากเรียกร้องไปยังเพื่อนสอสอเนี่ย
หรือว่าสวก็แล้วแต่เรากำลังจะโหวตเพื่อรักษาระบบ
ใช่ครับ ไม่ใช่โหวตเพื่อที่จะให้ใครเป็นนายก
คืออย่างนี้ครับคือแต่เดิมเนี่ยเราตอนเปิดตัว
มาแรกแรกเห็นไหมครับคือผมคิดว่าเราให้เวลาเนี่ย
คือผมผมไม่เคยมีสมมติฐานว่า ตัวแทนสวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
จากประชาชนอย่างหนักเนี่ยจะเป็นทุกคนอีกสองร้อยกว่าคน
รวมกันเป็นสองร้อยห้าสิบจะจะมีวิธีคิดเหมือนกันอย่างนั้นนะ
เพราะว่าหลายคนที่เวลาถูกนักข่าวถามว่าไอ้ความคิดที่คุณจะไม่โหวตเนี่ย
มันเป็นความคิดของคุณคนเดียวหรือว่าเป็นความคิดของทุกคน
เขาก็บอกว่าเป็นความคิดของเขาคนเดียวซึ่งเราก็ต้องเคารพถูกไหม
เราก็ต้องเราเราก็ต้องเคารพแล้วก็ท่านก็ต้องยอมรับเสียงวิภาควิจารณ์จากประชาชนอยู่แล้วเนาะ
แต่สังเกตไหมครับว่า แรกเนี่ยมันมีความรู้สึกมันไวเกินไปอะ
กับสถานการณ์ถูกไหมแล้วก็ยังไม่ได้รับฟังข้อมูลอะไรที่มันรอบคอบรอบด้านมากเพียงพอนะ
เพราะว่ามันมันมันมันไฟกำลังร้อนเนอะแต่หลังหลังเนี่ยผมเข้าใจว่าสวหลายท่านเนี่ย
อย่าง อาจารย์วันลบกับครูหยุยอย่างเงี้ยก็ให้ทัศนะที่แบบดีมากว่าก็ยึดตามหลักการเดิม
ก็คือว่าจะโหวตให้กับเสียงข้างมากที่รวมกันได้สวก็จะเคารพเสียงของประชาชน
เหมือนกับตอนปีหกสองถูกไหมซึ่งปีหกสองตอนนั้นเนี่ยรวมกันได้สองร้อยห้าสิบสี่เองนะ
ครับ ซึ่งคราวนี้ สามร้อยสิบสาม มันมากกว่าปี หกสอง นะ
พอสวหลายท่านอย่างเช่นท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนก็ยึดตามหลักการเดิม
ผมมั่นใจว่าสวท่านที่ออกมาประกาศจุดยืนที่ชัดเจนก็ยึดตามหลักการเดิม
ผมเชื่อว่าจะมีสวที่ยึดตามหลักการเดิมเนี่ย ประกาศตัวออกมาเรื่อยๆนะครับ
ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ถ้าเรานับสวเฉพาะท่านที่เคยโหวตให้ปิดสวิตช์ตนเองเนี่ย
ในมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ยมีถึงหกสิบสี่ท่านถ้า
ผมจำไม่ผิดนะครับ ใช่ ตอนพยายามเสนอแก้ไขกัน
แต่เขาต้องใช้เสียงแปดสิบสว ใช่ครับก็มีถึงหกสิบสี่ถ้าที่เรารวมว่า
โหวตอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับก็ยังมีท่านมนเทียนนะครับ
ยังมีท่านทูตพิสารนะครับอย่างเช่นอาจารย์ดิเรกฤทธิ์ท่านก็ท่านก็ออกมา
ประกาศตัวแล้วถูกไหมอยู่ในนี้แล้วอาจารย์ดิเรกฤทธิ์ถูกไหม
คือผมผมเชื่อผมเชื่อในวิจารณญาณของสวแต่ละท่านพอท่านคลาย
พอท่านเขาเรียกว่าเข้าถึงข้อมูลมากขึ้นใช่ไหมท่านก็เฮ้ยนี่
มันไม่สวไม่ได้มีหน้าที่โหวตเลือกนายกเนาะถูกไหม
แต่สวมีหน้าที่เคารพเสียงของประชาชนถูกไหม
แล้วก็ยึดตามหลักการเสียงข้างมากถูกไหมแล้วผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอสักพักเนี่ยพอให้เวลาท่านท่านท่านท่านท่านไตร่ตรองสักหน่อยเนี่ยเรายังเหลือเวลาครับ
ขอดูก่อนในรายละเอียดเนี่ยเขาเขาพร้อมที่จะโหวตตามเสียงข้างมากของ
สภาผู้แทนนะครับ แต่จุดหลักๆที่เขาติดใจเนี่ย
คือเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ตอนก้าวไกลที่หาเสียงไว้เป็นนโยบายจะแก้ไขเนี่ย

แล้วแล้วจะคุยกับเขาว่ายังไง
ให้เขาสบายใจ แล้วก็ เบาใจ ในการแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง

อยู่ดีพอได้รับการเลือกตั้งก็
ก็มาโพร่งว่าเรามีนโยบายในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เราต้องถือว่าในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย
เราถูกตั้งคำถามเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แบบลึกมากแล้วเราก็อธิบายโดยใช้วุฒิภาวะ
แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่ดีของเรา
เข้าใจว่าประชาชนก็คลายความกังวล

เราไม่ได้ทำแบบลับๆล่อๆหรือซุกๆซ่อนๆนะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ดีปรากฏว่าตอนจัดตั้งรัฐบาล
แล้วเราต้องถึงขั้นเสียสัจจะลบนโยบายนี้ทิ้ง
ผมคิดว่าเราก็ไม่ซื่อสัตว์กับประชาชนถูกไหม
แต่เราจะเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไร
ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเรียก ลด คือคลายแล้วก็เขาเรียกว่าคลายความกังวลต่างๆลง
แล้วก็เข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่ดีตรงกันเนี่ย

หลักการของการแก้ของก้าวไกลเนี่ยคือ
นี้ก่อนดีกว่าทงสำคัญของเราดีกว่านะเดี๋ยวท่าน
ถ้าเราคุยในรายละเอียดมันต้องคุยในเรื่องนี้โดยโดยตรงนะ
แต่ทงสำคัญของเราก็คือเราต้องการทำลงรักษาความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างประชาชนและสถาบันและสถาบันพระมหาศัตริย์
อันนี้คือทงที่เราปักเอาไว้เลยนะ
ดังนั้นเนี่ยในรายละเอียดเราก็จะยกตัวอย่างเช่น
เราพยายามที่จะทำให้กฎหมายเนี่ยไม่ใช่ว่าใครไปฟ้อง
มั่วฟ้องพลวันตามอคติและใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการกลั่นแกล้งกันได้
ซึ่งคนที่พูดเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อย
ไม่ใช่แค่ก้าวไกลพักเดียวนะครับ
อะ คุณอนันต์ปัญญารชุนก็เคยพูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อถ้าเกิดผมจำไม่ผิด
หรือรายงานของคอปที่อาจารย์คณิตนครนำเสนอก็ได้นำเสนอเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองถูกไหม
คุณสศิวรักษ์ก็เคยพูดถึงถูกไหมครับ
แล้วที่สำคัญคือพลตำรวจเอกเสรีเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ได้รับเหรียญรามา
คุณคิดว่าคนเหล่านี้ไม่จงรักภักดีเหรอ?
ไม่หรอกดังนั้นผมแต่ผมคิดว่าเราต้องใช้กลไกต้องใช้เวลาถูกไหม
ในการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะให้รับรู้ถึงเจตนาที่ดีของพวกเรา
เราเห็นตรงกันแล้วเราเคลื่อนไปข้างหน้าร่วมกัน
เราคงไม่ได้ผลีผลามขนาดนั้นแหละครับแต่จะให้เราโยนทิ้ง
ทั้งที่เราได้เพียนพยายามอธิบายกับประชาชน
เราก็ทำอย่างเปิดเผยเนี่ยเราก็เสียสัจจะตรงนั้นไม่ได้เช่นกันถูกไหม
เพราะฉะนั้นถ้าก้าวไกลจะถึงขั้นแบบเอ้าไม่เอาก็ได้
หนึ่งสองนะเพราะว่ายังคุยกันไม่ชัดในรายละเอียด
แต่ก้าวไกลเนี่ยจะไม่มีทางเลยคุณวิโรธยืนยันว่า
ที่จะแบบจะไม่เสนอจะไม่บอกกับสวเลยว่าผมจะแก้เรื่องนี้
ก็ต้องตรงไปตรงมาอย่างนั้นก็เท่ากับเราหลอกสวถูกไหม
ถ้าเราไปหลอกสวอย่างนั้นโอ้โหผมรู้สึกผิดแล้วเราผมว่าเราไม่มีหน้ามีตา
เพียงแต่ว่าเราบอกด้วยความเจตนาที่ดี
บอกด้วยความสุภาพและอธิบายจริง
แล้วก็โอเคในกระบวนการการแก้ไข
ผมเข้าใจว่าอยู่ดีไม่ใช่ว่าผลีผลาม
แต่ต้องมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้

เวลาที่จะแก้กฎหมายที่มีความสำคัญแบบนี้

ถกถามการถกเถียงกันการให้คำตอบ
ซึ่งกันและกันจนทุกคนเบาใจ

แล้วผมว่ามันจะเคลื่อนไปได้ร่วมกันนะครับ

ผมผมมองอย่างนี้ครับว่ามาตราหนึ่งหนึ่ง

คืออย่างนี้ครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตรากฎหมายมาตราเดียวนะใน

แต่ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยจำนวนคนที่มารวมกันเนี่ยได้สามร้อยกว่า

ถามว่าณเวลานี้จะต้องเดินหน้า

มันยังสรุปไม่ได้เลยเพราะมันเป็นการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร

ฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีประมาณสามร้อยกว่า
กว่าเนี่ยประกอบด้วยพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคน

เขาก็ยืนยันเจตนารมณ์อันนี้แต่ผมก็ไม่ทราบว่า

ไกลแต่ว่าจำนวนเนี่ยก็คือคือประมาณร้อยห้าสิบ
ที่มองว่าจะแก้ไขแล้วก็

ที่คุณวิโรจน์บอกแล้วผมเสริมเข้าไปอีกว่าคุณหมอวรงค์ก็แก้ไขนะแต่จะแก้ไขให้เข้มงวดมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากถ้าเกิดบอกว่าแก้หรือไม่แก้

แต่พอแก้แล้วจะแก้อย่างไรเนี่ยมันต้องไปพูดกันในในสภา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล

เขาทำไม่ได้นายกรัฐมนตรีไม่ได้เกี่ยวกับสภา
จริงมันมีกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน

อันนี้วันนี้ที่สื่อเขาลงกันนะว่าเดี๋ยวคร่าวน่าจะคุยกันเรื่องพวกนี้
ซึ่งไม่ได้มีหนึ่งหนึ่งสองแต่ไม่ได้หมายความว่า

ที่เขาจะทำที่จะผลักดันเนี่ยมันมีอีกเป็นร้อยเป็นพัน
หลายนโยบายเฉพาะนโยบายของก้าวไกลก็สามร้อยละ
ที่จะผลักดัน อันนั้นคือนโยบายที่จะผลักดัน ซึ่งจะผลักดันยังไงไปว่ากันในสภาครับ
แต่แปดอันนี้เขาบอกว่าถ้าใครที่ตกลงตรงนี้ก็ร่วมรัฐบาลกับเขาได้
ซึ่งทุกคนก็บอกโอเคอันนี้อันนี้โอเคยังยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ย

เดี๋ยวขออนุญาตสื่อที่ผมเอาด้วย
โทษโทษโทษอะไรมาติดกันนะ

บอกจะมีเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารแก้รัฐธรรมนูญเลือกตั้งผู้ว่าสมรสเท่าเทียมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
นิรโทษกรรมคดีทางการเมืองเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุการกระตุ้นเศรษฐกิจ ครับ
จริงมันน่าจะมีรายละเอียดมากกว่า แต่เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ยี่สิบสองพฤษภาคม
เพียงแต่ว่าคุณหมอชลนานบอกยังตกลงกันมันยังคุยกันไม่ชัดเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง

ใช่แต่ว่ามันมีกระบวนการแล้วก็อย่างที่พี่ปุ่นว่ามันเป็นกระบวนการของสภาผู้แทนราษฎรด้วย
ถ้าถามผมนะไม่ควรจะบรรจุในนี้
เพราะว่าเราไม่ได้ทำกฎหมายทั้งหมดถูกไหมครับ
พรรคก้าวไกลก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอกฎหมายอีกเป็นร้อยเป็นพันฉบับ
ไม่ได้เฉพาะมาตราเดียวของกฎหมายอาญาก็คือ หนึ่งหนึ่งสอง

ตอนนี้รัฐบาลก้าวไกลก็บอกว่าในแปดอันเนี้ย ที่ที่เขาเสนอกัน ครับ

แล้วก็ถามว่าไปไปผิดอะไรกับประชาชนหรือไปผิดคำพูดหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าเกิดผลักดันแล้วเนี่ยในสภาพิจารณา
ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเสียงของก้าวไกลเนี่ย
มีเสียงพักอื่นสนับสนุนจนถึงสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าถึงเกินครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ซึ่งทางพรรคฝ่ายค้านถ้าปัจจุบันนี้นะครับ
คนที่ไม่ได้อยู่ในแกนนำในวันนี้เนี่ยในในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะมีเสียงของเขาอยู่จำนวน

ห้าสิบ ก็นั่นทีนี้การแก้ไขผมถึงบอกว่ามีทั้งแก้ไขให้เข้มงวดขึ้น
หรือน้อยลงหรือบางอันอาจจะแยกในส่วนของรายละเอียดในมาตราก็ได้
และในเรื่องของการอาฆาตมาตร้าย
ถ้าเกิดบอกก้าวไกลว่าอาฆาตมาตร้ายเนี่ยสิบห้าปีอาจจะน้อยไป
ผมว่าก็อาจจะคุยกันได้เพราะการอาฆาตมาตร้ายมันต่อเนื่องไปถึงหลายอย่างมาก
ไอ้ทั้งหมดตรงเนี้ยก้าวไกลจะไปคุยกับสวยังไงฮะ
เดินสายไป ไป รถแบบ หรือว่ารอ วันวัน ในสภา เปิดโหวต ผมว่าผมว่ากับกับ พรรค พรรคพรรค พรรคร่วม รัฐบาล
พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าเราคงเข้าใจกัน
เพราะมันมีกลไกในการเสนอกฎหมายที่มัน หลากหลายนะครับ
ผมคิดว่าก็ผมเชื่อว่าเรามีความเข้าใจอันดีกันอยู่แล้ว
แล้วกับสวจะไปคุยตอนจะไปคุยตอนไหน คืออย่างนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
สวสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ยแต่ละท่านก็มีเอกสิทธิ์ของแต่ละท่านถูกไหม ครับ
คราวนี้มันไม่มีพักการเมืองเนาะสวไม่มีพักการเมือง
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปไล่เลียงคุยทีละคน
คนนึกภาพนึกภาพไหมครับ
ก็ในกระบวนการที่พอที่จะพูดคุยกันแล้วก็ถกถามหารือกันผมว่าคงมี
แต่กรณีที่เราจะต้องไปเคาะประตูบ้านสองร้อยห้าสิบหลังเนี่ย

ผมว่าปัญหาคือจะเกิดขึ้นคือประชาชนก็อยากจะถามว่า

สวคนที่หนึ่งกับสวคนที่สองร้อยสิบ
คุณเนื้อหาสาระพูดคุยตรงกันหรือเปล่า
ดังนั้นสิ่งที่ก้าวไกลพยายามที่จะสื่อสารคือ
เป็นสาธารณะเลยที่ให้สวก็ได้ดู
ประชาชนก็ได้ดูคือเปิดเผยโปร่งใสจริงใจเลย
แล้วก็เคารพในดุลยพินิษฐ์ของสวแต่ละท่าน
แล้วถ้าเกิดสวท่านไหนที่สงสัยหรือมีข้อหารือ

ว่าการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะแบบตรงไปตรงมา

เอาละฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
พักกันครู่เดียวเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เรื่องของ
เสียงในสภาที่จะโหวตเลือกนายกกันนะ ครับ

มีคนไปครอบงำพักคุณอะ

ไทยสร้างไทยด้วยนี่เขาบอกมีด้วยหกพักเลยเมื่อวานเนี้ย

ผู้ชมครับเรื่องการโหวตเลือกนายก

รัฐบาลที่จับมือณขณะนี้ว่าที่พรรคร่วมเนี่ย
ขาดอีกหกสิบสามเสียง
คุณวิโรธแล้วก็คุณสิทธาก็ไล่ฟังแล้ว
ว่าเดี๋ยวจะมีการทำความเข้าใจเรื่องนโยบายอะไรต่างแบบไหนอย่างไร

จะไปรอดตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
จะเป็นคุณพิธาหรือว่าพักก้าวไกลก็แล้วแต่
คุณพิธาก็ถูกยื่นร้องไว้เรื่องหุ้นสื่อไอทีวีใช่ไหม
ก็มีการชี้แจงกันไปบ้างแล้วนะครับ

พักร่วมที่ว่านัดหารือกัน

ท่านผู้ชมคงเห็นภาพนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพกันอีกทีนึงนะครับ
คือคุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูล
นี่บอกนี่คุณปิยบุตรใช่ไหมคุณปิยบุตรนะฮะ
มีคุณธนทรด้วยมีคุณช่อพันนิกาด้วย
เป็นอดีตผู้บริหารพักอนาคตใหม่ซึ่งถูกยุบ

คุณศรีสุวรรณบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงกรกต.
พี่ศรีนะครับบอกเรื่องนี้ต้องถึงกรกต.
เข้าข่ายไปครอบงำชี้นำกิจกรรมของพักการเมือง
หรือพักการเมืองปล่อยให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพักมาครอบงำ
ชี้นำได้ อันอาจเป็นการฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด
แห่งพรปภักดิ์การเมืองสองห้าหก
เป็นเหตุให้กรกตสามารถเสนอให้สารรัฐธรรมนูล
สั่งยุบพักการเมืองทั้งหกพัก

พักที่มาร่วมหารือกันตั้งรัฐบาลเนี่ย
ศาลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคได้นะครับ

สงสัยเอกป๊อกช่อเอกคือคุณธนทร
ป๊อกคุณปิยบุตรช่อคุณพันนิกา
ไปร่วมวงสนทนาการตั้งรัฐบาลในนามพักอะไร
ในเมื่อตนไม่ใช่สมาชิกพักการเมืองใด
และหมดสถานะผู้ช่วยหาเสียงแล้ว

คำว่าการครอบงำเนี่ยมันต้องดูเนื้อหาสาระ

มันผิดอะไรมันต้องอยู่ที่เนื้อหาสาระ
คืออย่างนี้เราสังเกตในสิ่งที่คุณศรีสุวรรณเขียนไหม ครับ
จะ ฟุ้งไปด้วยคำว่าอาจจะอาจจะอาจจะ
เห็นไหมเขาใช้เทคนิคทางกฎหมายไง

เพราะเขากลัวโดนฟ้องหมิ่นประมาทไง ก็เลยอาจจะ อาจจะแล้วดูดิ
เฟ้อมากเขาก็ระวังตัวเองมากแล้วก็ผมว่าณวินาทีเนี้ย
คุณศรีสุวรรณก็ ก็ร้องไปเรื่อยอะแล้วผมก็เคยบอกกับทางคุณศรีสุวรรณ
เคยออกรายการรายการหนึ่งอะผมบอกว่า คือการร้องอะ
ผมก็เห็นด้วยแต่ก็ให้ร้องในเรื่องที่มีนัยสำคัญใช่ไหมครับ
เพราะอย่าลืมนะครับว่าในอนาคตเวลาผมอะเอาว่าผมคุณศรีเนี่ย
ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วกันผมคิดถึงตัวผมเองแล้วกัน
วันที่ผมจะร้องอะไรเนี่ยหรือจะทำอะไรเนี่ย
ผมจะต้องคิดเสมอว่าอนาคตเมื่อลูกผมโตขึ้น
เขาจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณพ่อเขาทำอะ
ไม่ใช่ว่า search แล้วก็มาเฮ้ยทำไม
พ่อเราวิโรธทำไมไปทำเรื่องให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์
ต่อว่าต่อขานกันขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกเสียความภาคภูมิใจ
ที่เกิดเป็นลูกของวิโรธนะครับผมก็เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว
แล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับสังเกตอีกว่าเขาชอบเขียนอาจจะอาจจะอาจ
คุณศรีสุวรรณบอกจะไปร้องวันวันจันทร์จะไปยื่นกรกต.

คุณศรีวัลก็ร้องก็ร้องไปเรื่อยเนอะ
คุณวิโรจน์ตอบตอบตอบผมไม่รู้จะตอบแทนได้หรือเปล่านะ
แล้วคุณธนทร คุณปิยบุตรคุณช่อพันนิกาเนี่ย

ก็มาร่วมรับประทานอาหารนะครับ

ใช่เขาก็มาร่วมรับประทานอาหารมัน
คุณปิยบุตรตอนเข้าไปก็บอกอ๋อวันนี้มากินข้าว
ใช่ก็มากินข้าวมาร่วมรับประทานอาหาร
มันอยู่ที่สาระในการพูดคุยหารือ
ว่ามีส่วนในการที่จะ เขียน
หรือว่า นำการประชุมหรือเปล่าซึ่งไม่มี
ครอบงำไหมคุณสิทธาได้ขึ้นไปบนห้องแล้ว

เราต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างนี้นโยบายอย่างนั้นอย่างนี้
ผมไปนอกจากสามคนนี้แล้วเนี่ย

แล้วก็พอทานเสร็จเนี่ยเขาก็เห็น
เขาจะมาถ่ายรูปด้วยแล้วก็ทำมีมเล่นเล่น

ถ้าใครที่ถ่ายนี่ถ้าเกิดโพสต์ได้ก็โพสต์ให้ดูหน่อยนะฮะ
เขามาชวนจับมือท่าเดียวกับคุณพิธาเลย

ก็เดินมาเขาก็ขอเชิญถ่ายรูปหน่อยแล้วก็ถ่ายแล้วก็

ถ่ายไปเป็นมีมถ้าอย่างนั้นคนเหล่านี้ก็มาครอบงำหมดหมดเหมือนกันนะ

ทีนี้ผมบอกว่าการพิสูจน์ทราบเนี่ย
เป็นหน้าที่ของคุณศรีสุวรรณจัน

เช่นเวลาที่ผมจะกล่าวหาคุณภาคภูมิเนี่ย
ผมต้องพิสูจน์นะว่าคุณภาคภูมิผิดอย่างไรถูกไหม
แต่การกล่าวหาแบบแบบโลกยุคต้องเรียกว่าโลกยุคกลางเลยอะ

คือปรากฏว่าคนถูกกล่าวหาต้องมาพิสูจน์ตัวเองว่า

คุณต้องพิสูจน์ว่าคนคนนั้นคือแม่มดได้อย่างไร
แต่ไม่ใช่ว่าถ้าวิโรธไม่ใช่แม่มด
ก็เดินลุยไฟดิไปลองไปอยู่ในน้ำสักชั่วโมงนึงสิ
ถ้ารอดก็ถือว่าไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่นะ
หน้าที่และภาระของการพิสูจน์เป็นหน้าที่ของผู้กล่าวหานะ
แต่ไม่ใช่ร้องไปเรื่อยแล้วก็สร้างภาระ
ให้ผู้ถูกกล่าวหาในการพิสูจน์นะ
อย่างนั้นผมว่ามันผิดแล้วแหละผิดหลักกฎหมายแล้วแหละ
ผมก็ยังยืนยันอะคือผมไม่กล้าไปสอนอะไรพี่ศรีล่ะ

ผมก็พยายามจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเวลาที่ผมจะทำ
ถ้าผมไม่ใช่ว่าผมชีวิตผมไม่เคยเดินผิดพลาด
อะไรที่ผิดพลาดผมก็มักจะยอมรับแล้วก็ปรับปรุงตัว
แล้วก็เปิดเผยชัดเจนเพราะว่าอย่างน้อยเวลาลูกผมในอนาคต
เฮ้ยเคย search ชื่อเรื่องอะไรที่วิโรจน์เคยผิดพลาดอ่า
อออย่างน้อยคุณพ่อเขาก็ยังได้ชี้แจงไว้แล้ว
แล้วก็เวลาเสิร์ชชื่อพ่อชื่อวิโรธแล้วกันนะ

ไม่รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจที่เกิดมาเป็นลูกวิโรธอะไรอย่างนี้
อันนี้เตือนตัวเองบอก ไม่ได้บอกอะไรพี่ศรีนะ ผมก็เตือนตัวเอง
ก็ไม่ได้บอกเขาแต่ว่าก็หวังว่าเรื่องราวของผมเนี่ย

อะก็แล้วแต่ว่าแกฟังแล้วอาจจะ ผ่านไปก็ได้
หรือว่าจะฟังแล้วเอาไปคิดในฐานะคุณพ่อที่มีลูกสาวเหมือนกันเนอะ
คือผมว่าพี่ศรีนี่ที่นักร้องใช่ไหม
ที่เขาว่าเรียกกันนักร้องนักร้องคือแกร้องบ่อยก็
ก็คงไปห้ามก็คงห้าม คุณศรีสุวรรณเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นนักร้องนะ
คงห้ามไม่ได้ก็พี่สุวรรณก็คงไปร้องแหละ
แต่ที่ผมบอกครับการไปร้องเนี่ยเขาก็ต้องมาดูว่า
ก็ต้องพิสูจน์ว่าเขาครอบงำอย่างไร
ไม่ใช่คนที่ไปแล้วก็โดนร้องไปเรื่อยเนี่ย
ต้องมาบอกว่าเขาไม่ครอบงำอย่างไรมันไม่ใช่หน้าที่เขา

ตั้งหลายคนเลยอะแล้วท่านจะมาครอบงำยังไงอะ
คือผมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้เหรอ

คุณช่อบอกว่าถูกครอบงำมามาครอบงำพรรคร่วมหกพรรคเขา
คนอื่นที่อยู่แถวนั้นก็ต้องถูกครอบงำด้วย
ต้องถูกกล่าวหาว่าครอบงำด้วยเหรอคุณสิทธากำลังถามอย่างนี้
คนที่ครอบงำนี้ก็คือคนที่เปิดประตูมาแล้วก็เดินนำมาแล้วก็ไปจับมือคนอื่นอยู่อย่างเงี้ย
ยืนอยู่ตรงกลางนั้นอันนั้นครอบงำเขาเป็นไปได้
อันนั้นเออพอมีนัยยะหน่อยที่จะไปแต่รูปไปคุณธนาธรก็ไปผมก็เห็น
แล้วตอนไปเนี่ยไปดูรูปในเน็ตเขาก็ลงอยู่เยอะแยะแกไปยืนอยู่หน้าตู้วาย
เขาต้องเซ็นเซอร์นะเมื่อกี้ภาพที่ออกมาแต่ว่าพูดไม่เป็นไร
เซ็นเซอร์วาย อยู่ในตู้วายหน้าตู้วายอยู่ข้างประตู
มันจะมีมันจะมีคลิปหนึ่งที่คุณธนทรยืนอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้ทักเขาเลยอืมผมก็นึกว่าเขาเป็นแบบ
เป็นอะไรบริกรอะเป็นเป็นคนเสิร์ฟ จริง จริงเหรอ จำคุณธนาธรไม่ได้เลย
ไม่ใช่ก็เราไม่ได้มองไงแล้วเขายืนยืนอยู่แบบนั้นอะ
พอเห็นผมไปผมอ๋อที่อันที่อันที่จริงผมเป็นประธานบริษัท
ไม่เกี่ยวกับการครอบงำนะหมายความว่าคือเป็นมุกว่าแบบเออเขาก็ยืนเขาอยู่เฉยอย่างนั้น
แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยแต่ว่าตอนกินเหล้าถามว่ากินไหมเขาก็
เขาก็มานั่งก็ดื่มวายก็นั่งคุยกัน
แล้วประชาชนก็มีตั้งเยอะแยะเขาไม่ได้ปิดร้านใครก็เข้าไปได้
แล้วผมคิดอย่างนี้ถ้าเอาตักกะแบบนี้นะ
ถ้าเห็นคุณธนทรถ่ายรูปกับวิโรธถ่ายรูปกับ คุณหญิงสุดารัตน์
ถ่ายรูปกับใคร ถ่ายรูปกับคุณพิธาถ่ายรูปกับคุณชัยธวัฒน์
กินข้าวกันต้องถือว่าครอบงำเลยฮะ
ผมว่ามันง่ายไปมั้งผมว่า
เขายืนข้างตู้วายเนี่ยอยู่ทางซ้ายที่เห็นเบลอนั่นน่ะ
มุมสุดเลยข้างใน

ในฐานะที่เป็น ผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะ

กำลังเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลกันเนี่ย

จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง

คือตอนนี้ในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้บุคคล
ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเขายืนยัน
เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วนะว่าจะเป็นกล้วย

จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ไม่ไปร่วมรัฐบาล
แล้วเขาเป็นฝ่ายค้านแล้วฝ่ายค้านสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย

อย่างมีประสิทธิภาพนะสามวันสามคืน
ที่อภิปรายไปเนี่ยถ้าไม่ได้
เป็นผู้นำรัฐบาลแบบที่สืบทอดอำนาจ

ผมว่าเขาอยู่ไม่ได้แล้วล่ะในสามวันสามคืน

ที่ฝ่ายค้านพูดมาทั้งหมดนั้นโกหกหมด
ไม่เป็นความจริงเลยแล้วก็นั่งลงแล้วก็รับคะแนนโหวตถล่มทลาย

มันเลยสะท้อนออกมาเป็นผลการเลือกตั้งครั้งนี้
ว่าพรรคของแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

แล้วก็เป็นคันดิเดตนายกก็ได้คะแนนอยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์

เขาไม่ได้เลือกคุณเลยแล้วเขาก็มารวมกัน

ผมก็มองไปว่าตอนนี้กลไกที่จะเป็น

ผมยังมองในแง่บวกมากนะครับว่า
สวทุกท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อประเทศ ชาติ อ่า
เพราะฉะนั้นในเนื้องานของท่านสวเนี่ย

เก้า อาจจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
เป็นบวกอาจจะคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเงิน

ประเทศจำเป็นต้องมีสวในระบบของเรานะครับ
ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นกลไกในการสืบทอดอำนาจของเผด็จการที่ต้องการให้ตัวเองสืบทอดอำนาจต่อไป ผมถึงบอกว่าถ้าตรงนี้ท่านเห็นว่าประชาชนเลือกมาแบบ นี้แล้วเขาลงความเห็น ครับอ่า
ผมเชื่อว่าตอนนี้คือไม่ใช่โหวตเพื่อเพื่อเลือกนายกนะแต่เป็นการ โหวตเพื่อปกป้องระบบรัฐสภานะครับแล้วก็โหวตเพื่อเคารพเสียงของประชาชนซึ่งผมคิดว่า อ่า
ถ้าให้เวลา ทางสสและสวได้ไตรตรอง

ว่าสิ่งที่ประชาชนอยากลุ้นก็คือ

จะทำให้ความฝันและความหวังของประชาชน
ฟูมากขึ้นเมื่อเห็นหน้าตาของ
แล้วไว้เชิญมาคุยกันใหม่ ครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ

บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด สวัสดีครับ
ดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปาก

ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง